ความวัวไม่ทันหายความควายมาแทรก
อีกเหตุการณ์หนึ่งเมื่อวานเป็นข่าวใหญ่เหมือนกัน
ด่านเก็บเงินบางประกงที่กำลังจะขึ้นมอเตอร์เวย์
หลังคาพังถล่มลงมา
โอ้โหแต่คราวนี้ไม่มีใครเป็นอะไรนี่ค่ะนี่คือสภาพ
เพราะดีนะตอนนั้นเนี่ยคือไม่มีใครทำงานอยู่ในนั้น

หนึ่งสองไม่มีรถเข้ามาตรงนี้พอดี
นี่ค่ะก็เลยไม่มีความเสียหายที่เกิดขึ้น
กับรถราของประชาชนที่ขับผ่านไปผ่านมาบริเวณนั้น
นะคะอันนี้เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย

บอกว่าน้ำฝนในพื้นที่มันเยอะ

มันก็เลยทำให้หลังคาตรงนี้มันยวบพังลงมาแบบนี้นะคะ
อันนี้เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นก่อน
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นสภาพหลังคาช่องเก็บเงินที่

สองภายในด่านเก็บเงินบางประกงช่วงทางขึ้น
มอเตอร์เวย์ขาเข้าชนบุรีในพื้นที่ตำบลท่าสะอ้าน
อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเซานะคะ ครับ
มันพังถล่มลงมาแบบนี้กีดขวางช่องทางการจราจร
สองช่องทางหลักอย่างที่ดิฉันบอกไปเคราะห์ดีมาก
ขณะเกิดเหตุไม่มีรถผ่านไปบริเวณนั้น
ก็เลยไม่เกิดความเสียหายกับรถราขึ้นหรือไม่มีใครเจ็บ
หรือไม่มีใครเสียชีวิตนะคะ แต่ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วเนี่ย อืม
แน่นอนนะคะว่าส่งผลต่อการจราจรติดขัดก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ต้องเร่งลงพื้นที่ไปยกหลังคาที่มันพังถล่มลงมาออกจากช่องทางการเดินรถ
หลังเกิดเหตุค่ะคุณบุญเพิ่มเรียนไทยสงฆ์ผู้อำนวยการ
ฝ่ายบริการบริหารจัดเก็บเงินค่าธรรมเนียมกรมทางหลวงนะคะ
พร้อมกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
อะ ไม่มีใครเป็นอะไรโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของกรมทางหลวง
เพราะตรงนี้เป็นช่องรับเงินอัตโนมัติก็ไม่ต้องมีใคร
ต้องไปประจำตรงนั้น ใช่ไม่ต้องมีพนักงานนะคะ
เบื้องต้นสาเหตุคาดว่าเกิดจากน้ำฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก
แล้วก็มีลมกระโชกแรงทำให้น้ำฝนมันค้างอยู่บน รางน้ำ
บนหลังคาจำนวนมากมวลน้ำอะมวลน้ำอะ
ทำให้ระบายน้ำไม่ทันแล้วจุดที่ถล่มเนี่ย
เป็นส่วนที่ไม่มีเสารองรับ เออใช่คือถ้าเป็นช่องขวานะ
คุณผู้ชมช่องทางขวาที่เป็นช่องที่มีพนักงานประจำอยู่เนี่ย
มันจะมีเสาขึ้นมาค้ำยันไว้ แต่ ช่องซ้าย ไม่มีใช่ ตรงนั้นเนี่ย
ช่องหนึ่งช่องสองเนี่ยไม่มีเสารองรับค่ะ
ก็เลยทำให้พังถล่มลงมาได้ง่ายกว่านะคะแล้วที่สำคัญ
ถ้าไปสำรวจตรวจสอบอายุการใช้งานกว่า ยี่สิบ ปีแล้วด้วยนะ
ตรงนี้ อาจจะทำให้เกิดวัสดุเนี่ยสึกหรอหรือ ยี่สิบ ปีแล้ว
ดินมันก็รับน้ำหนักรับน้ำหนัก รับน้ำหนัก มันซุด อ๋อมันซุดอะดิ
มันรับไม่ไหวก็เลยกลายเป็นเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะคะ
แต่เอาล่ะต้องมีการตรวจสอบขยายผลกันต่อไปนะ
คืออย่าตรวจสอบแค่ด่านเก็บเงินนี้นะ
ด่านอื่นด้วยไม่รู้ว่ามีแบบนี้หรือเปล่า
ที่มันจะมีช่องที่เป็นอัตโนมัติแล้วไม่มีเสาค้ำยัน
ใช่ไม่อยากให้ซ้ำรอยประวัติศาสตร์แบบนี้นะ
ครั้งหน้าก็ไม่รู้ว่าจะมีความเสียหายมากกว่านี้หรือเปล่า
ครับ ช่วงนี้ ฝนเยอะด้วยคุณผู้ชมฮะ เนาะ ค่ะ